นี่ตามข่าวเขาบอกว่าช่วงที่เก็บตัวอยู่ที่บ้านเนี่ย
ช่วงกักตัวช่วงรักษาโควิดเนี่ยเลยคิดนโยบายแล้วก็ได้นโยบายเพิ่ม
เรื่องการแก้ปัญหาสลากราคาแพงเหรอฮะ
ใช่ครับใช่ครับคือโดยโดยปกติเนี่ยผมเคยอภิปรายไม่ไว้วางใจ
พลเอกประยุทธ์มาหลายรอบแล้วเกี่ยวกับเรื่องสลากไง
เพราะว่าพออภิปรายทีแกก็ไปแสดงละครให้ตำรวจใส่ชุดตำรวจแล้วก็ไปถามว่าสลากขายเท่าไหร่

แต่สุดท้ายเนี่ยเวลาผมไปซื้อผมผมชูบัตรสมาชิกสภาผู้แทนรัศดรไปซื้อเลยนะ
เขายังขายให้ผมร้อยสิบบาทอยู่เลย
ที่เชียงใหม่ทุกที่อะแล้วผมก็อภิปรายแล้วผมก็เอาคลิปเนี่ยไป ไปอยู่ในสภาผู้แทนราษฎร แล้วก็บอกว่าตู่ขี้โม้ครับ
มันแก้ได้ไหมคุณคุณมงคลกิจมันแก้ได้ไหม
คือความจริงปัญหาของมันสลากอะเมื่อสมัยก่อนเนี่ยมีประมาณสามสิบห้าล้านฉบับนะแล้วเราก็เพิ่มขึ้นมาจนถึงร้อยล้านฉบับด้วยกัน
แล้วก็ในสมัยในสมัยหนึ่งที่มีห้าเสือกองสลากใช่ป่ะ ห้าเสือกองสลากก็น่าจะ ถือดุลอยู่ในสลากทั้งหมดประมาณสัก
แล้วก็ส่วนใหญ่มูลนิธิต่างๆเนี่ยเขาก็ได้ราคาต้นขั้วใช่ป่ะ ก็คือเจ็ดบาท ครับ
สี่สิบตังค์หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ไปขายต่อให้ยี่ปั๊วประมาณแปดสิบห้าบาท
แล้วยี่ปั๊วก็ไปขายต่ออีกก็เก้าสิบห้าเวลาขายจริงๆก็ประมาณร้อยสิบถูกป่ะ
ประเด็นปัญหาของมันคือตอนนี้มีผู้ค้ารายย่อยร่วมสามแสนรายด้วยกัน
แล้วตอนนี้คือตอนนี้ณปัจจุบันสถานการณ์ปัจจุบันมีประมาณสักหนึ่งร้อยล้านฉบับต่องวด
มีประมาณเจ็ดล้านฉบับเนี่ยที่เขายึดมาจากห้าเสือกองสลาก
แล้วเอามาขายผ่านแอปเป๋าตัง แล้วก็แต่ละคนก็ถือโควต้าคนละห้าเล่ม
ก็ได้ประมาณ สามหมื่นสี่พัน กว่าคนด้วยกัน ไอ้พวกเนี้ยคือหมายความว่าเขาก็หักส่วนต่างไปถูกป่ะ
แต่ประเด็นสำคัญคือคนกลุ่มนี้เขาไม่มีเงินไปตัดตัดสลาก
คือเวลาเวลาเอาสลากออกไปห้าเล่มเนี่ย เราก็ต้องคูณคูณด้วยเท่าไหร่หนึ่งร้อยใบต่อเล่ม
แล้วก็คูณด้วย เจ็ดสิบบาทสี่สิบตังค์เพื่อจ่ายต้นขั้วถูกป่ะ
พวกนี้เขาไม่มีเงินไปตัดไปตัดสลากมา ทำให้เขาเองเนี่ยจำเป็นต้องอาศัยนายทุนเนี่ยมาตัดสลากไป
แล้วเขาก็ไปขายต่ออีกรอบหนึ่งก็ทำให้ขายสลากแพงขึ้น
ซึ่งมันมีอยู่ช่วงหนึ่งอย่างที่ ประเด็นสำคัญคือตอนนี้ มันมีผู้ค้ารายย่อยอยู่ประมาณสักแปดสิบ ประมาณแปดสิบสามล้านใบด้วยกัน
แล้วก็ออกขาผ่าขายผ่านแอปเป่าตังประมาณ สิบเจ็ด ล้านใบ
ตอนนี้เราแก้ปัญหาไม่ได้เราแก้ปัญหาได้เฉพาะในส่วนของขายผ่านแอปเป่าตังค์
ซึ่งเขาจะเพิ่มจำนวนเป็น สามสิบห้า ล้านฉบับด้วยกัน
แต่สุดท้ายเนี่ยมันก็แก้ปัญหาไม่ได้หรอกครับคุณคุณภาคภูมิ อ่าครับ
เอาง่ายเนี่ยคือเรามีแกลบช่องว่างน้อยเกินไปเพราะว่าเรามีแกลบแค่ยี่สิบเก้าบาทหกสิบตังค์เท่านั้น
คุณภาคภูมิต้องไปปรับเขาเรียกว่าปรับต้นขั้วกองสลากก่อนราคาต้นขั้วจากเจ็ด สิบตังค์ให้เหลือห้าสิบบาท อ่า
แล้วเพิ่มจำนวนยอดพิมพ์อีก ห้าสิบ ล้านฉบับ
ด้วยกันให้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านฉบับ
แล้วตานี้เราก็แบ่งว่าให้คนละห้าเล่ม
มันจะได้ประมาณสามแสนคนพอดี

มันก็จะมีมูลนิธิมีสมาคมมีองค์กรนู่นองค์กรนี่ ที่ อืม
ที่เอาไปตัดแล้วก็กินค่าส่วนแบ่งอะ
องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกได้หมื่นเล่มถูกไหม

แต่ละแต่ละส่วนด้วยกันเพราะฉะนั้นวิธีการเนี่ย
คือปัญหาคือประชาชนที่เป็นรายย่อย
ผู้ค้าจริงเขาไม่มีเงินมาตัดสลาก

ในโมเดลของคุณมงคลกิจเนี่ยก็คือ

จากงวดละหนึ่งร้อยล้านฉบับเป็นหนึ่งร้อยห้า ร้อยห้าสิบล้าน อ่า หนึ่งหนึ่งหนึ่งพิมพ์พิมพ์ห้าสิบล้านฉบับ
สองลดราคาต้นขั้วสลากจากเจ็ดสิบบาทสี่สิบตังค์ให้เหลือห้าสิบบาท
เหลือแค่ ห้าสิบให้เหลือแก๊ปสิบบาทให้เหลือแก๊ปสามสิบบาท
แก๊ปสามสิบบาทห้า ห้าเล่มก็คือห้าร้อยใบ
สองงวดเนี่ยเราจะให้ผู้ค้าเนี่ยมีกำไรประมาณงวดละ สามหมื่น บาท

แต่เขาไม่มีเงินหมุนมาตัดสลากออกไป

นโยบายพรรคไทยศรีวิไลเนี่ย เบอร์สี่สิบสองเนี่ย ครับ
ให้กับพี่น้องผู้ค้าสลากรายย่อย สามแสนคนเนี่ย
ให้เครดิต เอาสลากไปขายก่อนแล้วเอาเงินมาเคลียร์ทีหลังสิบห้าวัน
เขา จะได้ไม่ต้องไป หาเงินทุนที่อื่นมาแล้วมันทำให้มีต้นทุนทำให้ต้องไปขายแพง งวดชนงวด
ถูกต้องครับแล้วก็แก้พรบกองสลากมาตราเก้าสิบสาม
เรื่องสลากเกินราคาให้มี โทษจำ คุกตั้งแต่สามปีถึงห้าปีไม่มีสาม เก้าครับ
มีรอลงอาญาคือติดคุกเลย
คุณมงคลกิจมาตราเท่าไหร่นะกฎหมายที่บอก
สามนะไปแก้ไขเพิ่มเติม

ก็คือเพิ่มโทษไป สามถึงห้า ปีไม่มีไม่มีรอลงอาญา
เพิ่มโทษใครนะฮะคนที่ขายสลากเกินราคา
ใช่ใช่สลากขายสลากเกินราคา
เพราะเราตัดยี่ปั๊วทิ้งหมดไงเราตัดคนที่มาตัดมาตัดมาจ่ายเงินแทน
อุ้ยมาขายเกินราคาใบละเท่าไหร่

อะแปดสิบบาทเพราะต้นขั้วจะเหลือห้าสิบต้นขั้วเหลือห้าสิบแต่ว่าให้ขายใบ ละ แปดสิบ ไม่ต้องเป็นใบละแปดสิบใบละแปดสิบ ให้ คุณกำไร
แต่ เฉพาะคนขายเกินหน้าร้านอย่างเดียวใช่ไหม ถูกต้องครับ
ทั้งผู้ซื้อและผู้ขายมีมีโทษจำคุกหมดอะ
แล้วถ้าเห็นคุณมงคลกิจบอกว่าถ้าไปคิดเป็นค่าอย่างอื่นก็โดนเหมือนกันยังไงฮะ
เป็นค่าค่าบำรุงเว็บไซต์อะค่าบำรุงเว็บไซต์ อืม
คือประเด็นเนี่ยคือสมมติถ้าผู้ค้าผู้ค้าสลากรายย่อยเนี่ย
เขามีห้าร้อยใบต่องวดเนี่ยถ้าเขาจะไปขายผ่านมือถือเนี่ย
คือก็ต้องไปต้องไปลงทะเบียนด้วยว่าคุณจะขายผ่านมือถือถูกป่ะ
แล้วก็ให้ขายแบบคุณมีใบเดียวคุณก็ขายใบเดียวไม่ใช่คุณมีใบเดียวไปขายสามสิบครั้งอะ
ครับ เข้าใจไหมฮะคือมีใบเดียวแต่ขายสามสิบครั้งอะ
เอาไปเวียนขาย เออตั้งตนเป็นกองสลากเองอะ อ่า
อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ไง คือถ้าถูกจับได้ตรงนี้ก็ก็ถูกดำเนินคดีไป
เอาง่ายๆเนี่ยทั้งพรบคอมพิวเตอร์ทั้งสลากขายสลากแพงเกินไปถ้า สามถึงห้า ปีต่อต่อกรรมนะ ใน
ในกฎหมายที่คุณมงคลกิจบอกเนี่ยคิดค่าบริการได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นทางตรงทางอ้อมไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยนะ เอาทำไมก็เป็นค่าบริการเขาเขาอำนวยความสะดวก
เขาเรียกว่ามันตอแหล ตะแบงมันไม่ได้
คือเอาง่ายเนี่ยคือกฎหมายข้อนี้ถ้าเราแก้เป็นระบบเสร็จปุ๊บเนี่ย
ถ้าเราบังคับใช้กฎหมายดีๆเนี่ยทั้งผู้ซื้อผู้ขายทั้งกองสลากอะ
ก็ทำความผิดไม่ได้ ใช้ตามกฎหมายมันก็จะทำไม่ได้เหมือน คุณคุณมงคลกิจ
ณ ปัจจุบันเนี่ยคนที่ขายสลากผ่านเว็บไซต์ออนไลน์นู่นนี่นั่น
เพียงแต่ว่าเขาไม่เอาเรื่องรายเล็กเพราะคนมันเยอะ
ปีทำไมได้ได้เสนอไหมทำไมไม่ทงไม่ทำไม่เสนอในสภา คือเดิมทีผมเสนอ
ไม่ไม่ตอนนั้นผมอยู่ฝ่ายค้านแล้วผมอยู่รัฐบาลแค่ช่วงปี
แค่นั้นเองนอกนั้นก็ผมอยู่ฝั่งแล้ว อ่าผมเสนอแล้วเพียงแต่ว่าประเด็นคือ อ่า

คะแนนเสียงพี่น้องประชาชนที่เป็นผู้ค้ารายย่อย สามแสน ครับ
จะให้ผมไหมถ้าให้ผมผมก็จะให้ตามเนี้ย
แล้วให้ให้เครดิต สิบห้า สิบหก วัน
งวดชนงวด คุณไม่ต้องหาเงินที่ไหนมาหมุน คุณมารับกองสลาก
แล้วคุณก็เอาไปห้าขาย

แล้วก็เอาราคาห้าสิบบาทมาคืนก็เอาหมื่นห้าแน่

เพราะว่าเราไม่ต้องรอกฎหมายแก้

ภายนอกแค่นั้นเองพูดในสภาแค่ตำหนิติติงแต่ถ้าเป็นรัฐบาล
เรามีห้าเสียงสิบเสียงเนี่ยเราก็ถือว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องใหญ่มาก
เราสามารถที่เป็นเงื่อนไขในการร่วมรัฐบาลเพื่อดูแลผู้ค้ารายย่อย
สามแสนรายพร้อมกับครอบครัวทั้งหมด อ่า อ้าว อ้าว เอาละครับ ขอบคุณนะครับ
คุณมงคลกิจครับได้ทราบข้อมูลตรงนี้แล้ว ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอให้แข็งแรงเร็วนะฮะขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ